คุณผู้ชมฮะส่วนทางด้านของผับสถานบันเทิงอื่น

เมื่อคืนมีการสุ่มตรวจผับเหมือนกัน
ผู้ว่าชัชชาติไปสุ่มตรวจเลยไปดูเรื่องของอะไร
ระบบฟืนระบบไฟปลอดภัยหรือไม่นะฮะ
แล้วก็สถานบริการมีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
หลังคามันเป็นไอ้ฉนวนกันเสียงแล้วมันจะไหม้อะไรหรือเปล่า
แล้วคุณดูสิมันมีโฟมเฟิร์มอะไรนะ
ฟองน้ำหรืออะไรเนี่ย เออมาบุไว้แบบนี้เอ๊ะมันอันตรายหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ ที่มาบุไว้
นี่ครับคุณผู้ชมฮะจริงเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวาน
ทีมที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมนคร
นำโดยทางด้านพลตำรวจเอกอดิตงามจิตสุขศรีนะฮะ
ลงพื้นที่มาตรวจสอบสถานบันเทิงในซอยรัชดา สามสิบหก
แล้วก็ย่านพหนโยธินอยู่ก่อนแล้วเขาบอกว่าเป็นการสุ่มตรวจฮะ
ส่วนนายชัชชาติศรีพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
โดยเข้าไปตรวจสอบร้านเหล้าย่านจตุจักร
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะผ่านเกณฑ์ตามมาตรฐานที่กำหนด
แต่บางร้านต้องแก้ไขเรื่องของทางหนีไฟอันนี้สำคัญมาก
เพราะยังขาดป้ายแสดงทางหนีไฟ
คุณชัชชาติกำชับให้เร่งแก้ไขภายในเจ็ดวันนะขอให้แล้วเสร็จนะฮะ
ทั้งนี้ในพื้นที่จตุจักรมีร้านอาหารที่ประกอบธุรกิจ
คล้ายสถานบันเทิงถึง สี่สิบหก แห่ง
ทำถูกต้องตามระเบียบคุณผู้ชมได้ฟังแล้ว
ตัวเลขน่าตกใจหน่อย สิบเอ็ด แห่ง
แต่ก็มีการปรับปรุงแล้ว สิบเจ็ด แห่ง
เหลืออีกสิบแปดแห่งที่ต้องเร่งแก้ไขแล้วฮะ
ซึ่งบางร้านมีการดัดแปลงจากอาคารพาณิชย์ธรรมดาธรรมดา

มีทางเข้าออกเพียงทางเดียวทางเข้าก็แคบแบบนี้
หรือว่ามีนะฮะแต่ว่าอุปกรณ์เหล่านั้นหมด
อายุใช้งานไม่ได้เสื่อมสภาพ

ส่งหนังสือนะมาแจ้งเตือนให้ปรับปรุงเพิ่มเติมแล้ว
ผู้ว่าชัดชาติกำชับเจ้าหน้าที่ของตัวเองด้วยนะ
ให้ตรวจตราสอดส่องกันให้ดีนะครับ
ผู้ว่าเดินมาเดินไปเดินเข้าเดินออก
แล้วบอกโอ้ประตูมันแคบนะ
ลองลงบันไดดูหน่อยซิทำไมมันแค่แบบนี้
ท่านเป็นผู้ว่าเที่ยงคืนไงบางทีลงพื้นที่อะไรก็ไม่บอกก่อนนะคะ